คุณผู้ชมค่ะช่วงสายของวันนี้ที่ผ่านมา
เกิดเหตุแทงกันตายที่จังหวัดตรัง
พอทีมข่าวของเราไปตรวจสอบแล้ว
หึงหวงแฟนสาวค่ะแล้วก็ใช้มีดกระดำแทงแบบไม่ยั้งเลยนะคะ

ที่ทีนี้เรื่องของปมการสังหาร
ตำรวจเขาบอกว่าก็น่าจะมาจากเรื่องของอาการหึงหวงนั่นแหละค่ะ

จุดเกิดเหตุเป็นร้านขายของชำ
ตั้งอยู่ที่หมู่สองบ้านพรุชีตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ
พร้อมกับชุดสืบสวนทีมแพทย์ทีมกู้ภัย

พอไปตรวจสอบไปพบผู้ตายก็คือนางสาวราตรีนินละออายุสี่สิบสี่ปี
มีอาชีพขายประกันรถยนต์ของบริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง
เสียชีวิตคือสภาพนอนหงายอยู่บนเก้าอี้มีเลือดไหลท่วมตัวเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการทำการชนะสูตรพลิกศพ
ไปพบว่าถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่บริเวณหายปลาร้า

แล้วมันไปทะลุปอดไปราวนมด้านซ้ายหนึ่งแผล
แล้วก็แขนขวาอีกสี่แผลรวมแล้วเธอถูกแทงแบบไม่ยั้งเจ็ดแผลด้วยกันนะคะ
ขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุแล้ว
ปล่อยโฮแบบนี้ตำรวจก็ต้องเข้าไปปลอบใจนะคะ
จากการสอบสวนนางศรีนวลนับแสนอายุหกสิบห้าปี
คนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นญาติกับร้านค้าจุดเกิดเหตุ

ก่อนเกิดเหตุ ยืนอยู่ ภายใน สนามย่า คือคนละฝั่งถนนกับจุดเกิด เหตุ นะคะซึ่งอันนี้ เข้ามาเป็น เตือเข้าวิ่งมาเป็นเตือ ขี่รถเครื่อง
เห็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็มีผู้ตายนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
แล้วมาส่งผู้ตายให้ลงที่หน้าร้านขายของชำ
แล้วตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
จากนั้นไม่นานค่ะก็มีผู้ชายอีกคนซึ่งเป็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ
แล้วไปมีปากเสียงกับผู้ตายคือมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงเลย
หลังจากนั้นลงมือทำร้ายร่างกายด้วยการตบและตีและเตะจนผู้ตายล้มลง
นางศรีนวลคนที่เห็นเหตุการณ์พอเห็นท่าไม่ดีเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ
ก็เลยวิ่งปรีเข้าไปค่ะเข้าไปจะไปห้ามปรามนะคะแต่ถูกคนร้าย
ตะโกนข่มขู่บอกว่าเป็นเรื่องของผัวเมียถ้าไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวเหอะ
เดี๋ยวจะแทงให้ตายเขาก็เลยบอกว่าตกใจสิคะพอโดนขู่แบบนั้น
พอตกใจก็เลยวิ่งหนีวิ่งหนีไปนะคะวิ่งหนีไปหกล้มตัวเองก็เป็นแผลด้วยนะคะ
แต่ก็ยังเห็นผู้ตายเนี่ยคือก็กระเสือกกระสนดิ้นรนเอาตัวรอดนะคะ
พยายามที่จะหนีฝีมือของคนร้ายรายนี้ที่กระหน่ำทั้งเตะทั้งต่อยทั้งตีเธอไม่ยั้งเนี่ยนะคะ
ผู้ตายวิ่งไปที่บริเวณโต๊ะหน้าร้านกระทั่งคือวิ่งจนหนีจนจนมุมค่ะ
จนมุมติดอยู่กับเสาปูน นี่แหละคุณผู้ชมไคลเม็กซ์คือจุดนี้
สุดท้ายพอผู้ตายหนีจนจนมุมแล้วเนี่ยนะคะคนร้ายเอามีดออกมาเลยค่ะ
เอามีดมากระหน่ำแทงแทงแบบไม่ยั้งนะคะพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ส่วนผู้ตายเนี่ยโอ้โหเธอก็ ใจดีสู้เสือนะคะ
พยายามที่จะประคองตนเองแบบมีสติวิ่งเข้าไปนั่งบนเก้าอี้ภายในร้าน
แต่สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นค่ะพลตำรวจตรีนุกูลไกรทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังนะคะ
บอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะก็คือชื่อเล่นว่านายเอก
นายเอกก็คือนายเชิดศักดิ์นาคพรมอายุสามสิบหกปีนะคะ
ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วด้วย เนี่ยค่ะสามารถจับกุมได้แล้วนะคะ
แล้วก็นำตัวนายเอกคนนี้คนร้ายรายนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
คือพอไปตรวจสอบประวัติของนายเอกเนี่ยปรากฏว่าเป็นลูกชายของนายตำรวจนายหนึ่ง
เคยประจำการอยู่ที่จังหวัดตรังแต่ตอนนี้เกษียณอายุราชการไปแล้ว
แล้วก็ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะถามว่าผู้ตายล่ะ
ผู้ตายเป็นใครผู้ตายเป็นแม่ม่ายแล้วก็คบหากับนายเอกเนี่ยสักระยะหนึ่ง
แล้วก็มักจะมีปากเสียงกันบ่อยครั้งบ่อยครั้งแล้วก็รุนแรงด้วยนะคะ
คุณผู้ชมสำหรับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็จับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะคะ
ส่วนประเด็นการสังหารแน่นอนนะคะตำรวจบอกว่าก็เรื่องชู้สาวนั่นแหละ
แล้วก็เรื่องความโกรธแค้นส่วนตัวตำรวจบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้น
แม้ว่าจะจับตัวนายเอกได้แล้วทีนี้ ญาติของผู้ตายเขากังวลบอกว่า
นายเอกคนร้ายเป็นลูกของอดีตนายตำรวจ
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่าผู้การจังหวัดตรังบอกว่า
อย่ากระนั้นเลยนะคะตำรวจทำงานอย่างตรงไปตรงมา
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ